ไปดูฟุตบอลท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ค่ะ

คราวนี้เป็นคณะผู้ฝึกสอน
ไม่พอใจคำตัดสินค้านสายตา
เข้าไปต่อยผู้ตัดสินซะ

จัดการแข่งขันเป็นเวลา ห้า ปีแล้ว
เป็นรายการที่ส่งเสริมให้เด็กโชว์ศักยภาพนะครับแต่ละพื้นที่
ดึงนักเตะที่ดีๆเข้าสู่ระบบอยากให้พวกเรานะครับ
ผู้ทำทีมนะครับมีสปิริตสอนนักกีฬา
ให้ถูกกติกานะครับมีน้ำใจในการเล่นกีฬานะครับ
นี่แหละฮะคือที่มันเดือดเพราะว่ามันเป็นรอบแปดทีมสุดท้าย